สีชมพูสดใสวันนี้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ใช่ครับ
รับรองว่าถ้าเข้าสู่ฤดูฝนนะครับครับ
จะต้องมีอาการเริงร่านะครับ
กลัวหัวเปียกกลัวไม่สบาย กลัวไม่สบาย
ผมจะพาไปดูรายนี้ครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ ครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ สุขแบบนี้นะครับ
สุขแบบไหนไปดูน้องรายนี้
ว่าเธอเจอฝนแล้วจะเป็นยังไงครับเชิญครับ
ฝนมาก็ร่าเริงกันหน่อยล่ะครับ
ปล่อยดนตรีมานิดดิ้นกันแบบนี้ดิ้นไหมลุง

ยาวไปสดใสน่ารักจริง
มนุษย์จะพัฒนายานพานะเลิศเลอขนาดไหน
ถ้าเจอทางธุรกันดาลหรือรุยโครนติดโครนแบบนี้
ไปไม่ได้ล่ะครับก็ต้องพึ่งพาแรงช้างแบบนี้

ประทับใจจริงช้างลากรถ
มาดูความน่ารักของน้องหมากันบ้างครับ
สงสัยครอบครัวนี้สอนมาดี
เจอคนแปลกหน้าปู่บอกให้แกล้งตาย
ดูสิครับพอมีใครมาอุ้มก็จะแน่นิ่งแบบนี้
แม่แม่แม่น่าจะไปเป็นน้องหมานักแสดงได้เลย

น้ำมาน้ำมากน้ำเยอะ

หอยเชอรี่ศัตรูของต้นข้าวก็ยิ้มละรื่น

เรามาดูวิธีการวางไข่ของหอยเชอรี่แบบชัดๆกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อหอยเชอรี่ที่พร้อมจะวางไข่

แล้วทำการค่อยๆปล่อยปล่อย
ปล่อย ปล่อยไข่ลงไป ปล่อยจนหมด
อีกไม่นานก็จะออกลูกออกหลาน
นี่แหละครับชีวิตของหอยเชอรี่ล่ะครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ